ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดนครราชศรีมาบ้างนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถโรงพยาบาลไปชนควายสองแม่ลูกเนี่ย
ตายคาที่เลยเพราะว่าคือรถพยาบาลเขาก็กำลังรีบ
นำตัวผู้ป่วยอาการหนัก เพื่อไปส่งโรงพยาบาลอีกแห่ง ค่ะ
นะคะก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุสลดครั้งนี้ขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นสภาพค่ะของรถโรงพยาบาลเสริงสางจังหวัด
คือด้านหน้าก็พังยับเลยอะเพราะว่าประสบอุบัติเหตุไปชนควายสองแม่ลูกขณะกำลังขับรถไปส่งตัวผู้ป่วยอาการหนัก คนขับรถโรงพยาบาลทราบชื่อคือนายสนธยาตราพระสำโรง
บาดเจ็บค่ะขาขวาหักติดอยู่ภายใน
แล้วก็ต้องร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าเปิดประตูออกมาไม่ได้
ห่างกันไปประมาณสามสิบเมตรมีควายสองแม่ลูกก็นอนตายอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะ
กู้ภัยค่ะต้องใช้เครื่องตัดทางมาช่วยเหลือ
เพื่อนำตัวคนขับรถออกมานานกว่ายี่สิบนาทีจึงนำตัวออกมาได้
แล้วก็ต้องส่งตัวไปรักษาต่อด้วยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าขาขวาก็หักด้วย
ส่วนผู้ป่วยหนักคือนางสาวลูกเกดเสนพิมาย
พยาบาลและนายจารุวัฒน์พันธ์สมบัติพนักงานเปรย์ที่มากับรถที่ได้รับบัตรเจ็บเนี่ย
ก็คือได้รับบาดเจ็บกันด้วยเพราะว่าถูกแรงกระแทกค่ะ นายแพทย์วินยูจันเนตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสริงสางทราบข่าว
ก็เลยส่งรถกู้ชีพอีกคันมาขนถ่ายผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ที่ไปส่งผู้ป่วยต่อไปด้วยให้ถึงจุดหมายนะคะ จากการสอบถามทางค่ะ

ก่อนจะได้ยินเสียงชนดังตู้มเลยนะคะ
ทีนี้พอเขาออกมาดูก็เลยเห็นว่าเป็นรถพยาบาล
ชนเข้ากับควายสองแม่ลูกก็เลยประสานให้หน่วยกู้ภัยฮุกสาม
และตำรวจเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวทางตำรวจเขาจะทำการสอบสวนหาสาเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบหาเจ้าของของควายสองตัวนี้อีกครั้งก่อนจะพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ